สถานการณ์หมอกควันไฟป่าในอินโดนีเซียที่เกิดขึ้นทุกปี
นอกจากจะส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนในหลายประเทศของอาเซียนแล้ว
ยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
อย่างเช่นปัญหาระหว่างสิงคโปร์กับอินโดนีเซียนะครับ
โดยล่าสุดนั้นทางการอินโดนีเซียได้ประกาศระงับความสัมพันธ์ด้านสิ่งแวดล้อมกับสิงคโปร์
หลังจากทางการสิงคโปร์เตรียมใช้ข้อบังคับทางกฎหมายจัดการบริษัทอินโดนีเซีย
อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหานี้
โดยรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมและป่าไม้ของอินโดนีเซีย
เพิ่งประกาศนะครับว่าข้อตกลงต่างที่อินโดนีเซียลงนามกับสิงคโปร์
ในการจัดการกับปัญหาหมอกควันไฟป่า
จำเป็นต้องระงับเอาไว้ชั่วคราวท่ามกลางการกระทำของรัฐบาลสิงคโปร์
ล่าสุดนะครับที่ได้ส่งตัวแทนไปยื่นฟ้องบริษัทสัญชาติอินโดนีเซีย
ที่ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและเป็นต้นเหตุของปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับ
ก่อนหน้านี้โฆษกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซีย
เพิ่งประกาศว่าเอกราชทูตอินโดนีเซียประจำสิงคโปร์
เข้าพบรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมของสิงคโปร์
เพื่อประท้วงต่อการกระทำนี้
แต่กระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์ปฏิเสธถึงการได้รับข้อความประท้วงใดๆ
จากสถานทูตอินโดนีเซีย
ปัญหาหมอกควันจากการเผาป่าและพื้นที่ในการเกษตร
ในอินโดนีเซียนะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เนื่องจากว่าการเผาพื้นที่การเกษตรเป็นวิธีที่ง่าย

รวมถึงบริษัทสัมประธานปาล์มน้ำมันและเยื่อกระดาษ
ที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมพื้นที่การผลิต
แต่หมอกควันจากการเผาป่าก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง
สภาพแวดล้อมในอินโดนีเซียลุกลามมาอย่างประเทศเพื่อนบ้าน

และพื้นที่ทางภาคใต้ของไทยด้วย